ต่อกันที่ประเด็นร้อนในโลกโซเชียลอีกเหมือนกัน
พอดีค่ะแล้วดูรองเท้าแต่ละคนสิ

เขาบอกว่าประเด็นร้อนในโลกโซเชียลสัปดาห์ที่แล้ว
ไฮโซคนหนึ่ง อยากจะหย่าก็หย่าไม่ได้ เพราะว่าแม่สามีไม่ให้หย่า โอ้นี่ก็เรื่องเรื่องที่ต้องเมา
สรุปมาแล้วตอนนั้นบอกเป็นคุณนุ่นปรากฏว่าไม่ใช่
นี่ไปโดนอีกคนนึงคุณหนิงปานิตาค่ะ
แล้วจริงไม่จริงเอาไปถามหนิงกัน
ก็ไม่ปล่อยให้เป็นฝ่ายถูกพูดถึงในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงอยู่ฝ่ายเดียว
เจ้าตัวเนี่ยถูกจับไปเอี่ยวกับประเด็นอย่างที่บอกไปแล้วว่านางเอกซินเดอเลล่า

เขาเคยเป็นนางเอกพี่ม้าออนภาเล่าในรายการข่าวใส่ไข่
โอ้โหกี่ปีมาแล้วล่ะ นางสิบสอง พี่ม้าบอกดิฉันจำมาจากพี่ม้า โอเค
เคนานมากจริงนางเอกก็นางเอกนะคะ
คุณหนิงปานิตาบอกว่าแฟนก็เจ้าชู้ซุกกิ๊กเลี้ยงอีหนูไม่จบไม่สิ้น

โดยนางซินเดอเรลล่าตัดสินใจแล้วว่า
หย่าแต่แม่ผัวไฮโซกลับประกาศิษย์สั่งห้าม
เพราะไม่อยากให้เสียชื่อวงตระกูลค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องราวที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลนะฮะ
นิงปณิตาก็เลยโพสต์ภาพคู่สามีซะเลยคุณจินจริน
พร้อมกับข้อความว่ายังรักกันดีนะคะ
สำหรับหนิงค่ะครอบครัวคือสิ่งสำคัญคำว่าเราสองคน
ระหว่างทางอาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง
หลายคนก็รู้กันแล้วแหละว่าเกิดเรื่องอะไรมาเนอะ

มันก็แค่อุปสรรคหนึ่งที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
แต่ใช่ว่าจะผิดแล้วจะผิดแบบเดิมซ้ำ
ก่อนจะทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าประโยคหวานเนี่ย
ถึงสามีสุดที่รักว่าไม่ได้รักเพราะนามสกุล
หรือว่าความร่ำรวยแต่รักเพราะเขาดี
เขาคือสุดยอดคุณพ่อค่ะ
ชื่นชมในความเข้มแข็งของคุณแม่คนสวยคนนี้

ในการใช้ชีวิตอีกด้วยนั่นเองค่ะ

แล้วก็เชื่อเลยว่าถ้าหลานรักย่า
หลานก็ต้องรักแม่ของหลานด้วย